เตียงค่ะคนนั้นมีกิ๊กคนนู้นมีกั๊กนะคะมาไม่ไม่ไม่

ได้เลิกแล้วค่ะได้เลิกวิวายินดีกับเขาด้วยนะจ๊ะ

บอกเลย คู่นี้น่ะ เออตามลุ้นกันมาเอ๊ะ รักรักเลิกเลิกแต่สุดท้ายก็ลงเอยกันด้วยดีนะคะจะแต่งแล้วใช่ไหม เออ
หลังจากที่ดีเจมาสกวนอย่างเพชรจ้าวิเชียนค่ะทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวนิวเคลียร์หรรษา
คุกเขาขอแต่งงานเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะคะล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็ได้เลิกงามยามดี
โดยสาวนิวเคลียร์ค่ะเผยว่าจะจัดพิธีมั่นแล้วก็เลี้ยงฉลองมงคลสมรส
ในเดือนมกราคมปีหน้าซึ่งตอนนี้ค่ะเธอก็และฝ่ายชายนะคะก็กำลังเตรียมงาน
เพราะอยากจะให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด
แต่ก็อย่าเครียดนะจ๊ะนิวเคลียร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ
แต่ที่สำคัญไม่เวอร์ตามที่หลายคนนั้นแหมไปชอบเมาส์เขาอะค่ะ

โดยหลังจากแต่งงานเนี่ยเธอก็จะปล่อยให้มีทายาททันทีเลยค่ะ
ได้เลิกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราปีหน้า สองพันสิบเจ็ด
ส่วนงานมั่นก็เป็นวันที่สิบเก้ามกรา

เพราะว่าเราจะจัดเหมือนจีนเต็มรูปแบบอะไรอย่างนี้

คือวันที่เป็นจีนนี่ก็จะเป็นจีนผสมไทยอะค่ะ
ก็มียกน้ำชา มีแบบแห่ขันหมากอะไรอย่างนี้
จะเป็นธีมประมาณไหนคะฉลอง
ยังไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์นะคะ
ก็ที่คุยไว้ก็อยากแบบเนรมิตภาษาน้ำแข็ง

แต่ได้ข่าวว่าเขาให้งบไม่อั้นเลยทีเดียว
เขาก็บอกว่าเอออยากได้อะไรก็เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็
คงไม่แบบไม่ไม่เยอะขนาดนั้นนะคะ ตั้งใจว่าจะใช้งบในการจัดงานแต่งงานครั้งนี้เท่าไหร่
หนูก็ไม่ได้ตั้งงบอะไรขนาดนั้นนะคะ
ใช่ก็เอาให้แบบเต็มที่แต่ว่าก็ไม่ให้มันจนเกินไป
เหมือนเอาเงินไปคว่างทิ้งจนเกินไปอะไรอย่างนี้
ดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะพี่เพชรเนี่ยกะแต่งปุ๊บมีปั๊บเลย
โอ้โห คนเรามีความรักเป็นไง หน้าตามันสดใสจริงๆเลยนะคะ
นี่ล่าสุดนะแต่ว่าคนนี้ความรักจุกอกยิ่งกว่าเพชรจ้าไง
ทำซึ้งค่ะแอบไปศักดิ์ชื่อของว่าที่ภรรยาสาวที่แขน

จ้ะก็มีความเจ็บๆซึ้ง จำกันไปเลยค่ะ ทำให้คนอื่นเนี่ยทำให้สาวๆคนอื่นนะเห็นกันไปเลยชัดๆเนี่ยว่าเออมีเจ้าของแล้วจ้า ความ เจ็บๆแสบๆเนาะ ค่ะ
เห็นไม่ชัดตัวเล็กไปใหญ่กว่านี้ ถ้าแฟนฉันฉันให้สักกลางหน้าผาก เออจริง
ขนาดนั้นเลยเหรอเชอรี่ เออกลัวกลัวคนไม่รู้
เพื่อเป็นการตรีตาจองไปเลยค่ะแล้วก็พร้อมบอกว่าเป็นของขวัญครบรอบหกปีของทั้งคู่ด้วย
ซึ่งสาวนิวเคลียร์เผยว่ารู้สึกดีใจที่ฝ่ายชายยอมลงทุนทำให้ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเขาเนี่ยจะกล้าทำ
ส่วนตัวเองค่ะก็มีเตรียมของขวัญทำเซอร์ไพรส์ด้วยเช่นกันค่ะ
ที่สองนี้จะครบรอบหกปีเป๊ะไงคะแล้วเขาก็ศักดิ์ให้เป็นของขวัญวันครบรอบ
คือหนูไม่ได้ให้เขาทำเลยนะอยู่เขาก็แบบเอ้ยทำให้
จริงพอยต์หลักคือเขาอยากศักดิ์ชื่อของเราที่แขนแต่ก็ไม่รู้จะแบบเป็นลายอะไร
ไปหาความหมายดีๆอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะคนอย่างพี่เพชรใครจะไปสักชื่อผู้หญิงแฟนตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ย ปลื้มสิคะปลื้มมาก จริงเราปลื้มไหมคะ
ดีจังเลยว่าที่สามี ก็ยินดีกับเขาด้วยนะคะ

บอกเลยว่าทำยังไงก็แบบร้องไห้เลยนะ
ยังไงก็เหมือนแบบว่าเข้าไปในหัวใจพี่เพชรจ้าไม่ได้สักที
แต่ว่าวันนี้นิวเคลียร์ทำสำเร็จแล้วนะคะร่วมยินดีด้วยค่ะ
ดิฉันชอบมากเลยนี่เป็นคำชมใช่ไหมคนอย่างพี่เพชร
ขึ้นประโยคนี้มาสะดุ้งเลยคนอย่างพี่เพชร
ดูแบบลุคเป็นเพลย์บอยไงแต่วันนี้เขามีตัวจริงแล้วก็คือนิวเคลียร์นั่นเอง